ผมมีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งงานสำคัญให้คุณผู้ชมไปร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งของหนูพุกตัวใหญ่กันหน่อย
เขาบอกว่าต้องการทำขึ้นมาเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยฮะ ใหญ่เกินนะฮะ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมนูเด็ดของงานแต่งในครั้งนี้คือหนูหัน งานแต่งหนูแต่เอาหนูหันมาเลี้ยงคนในงาน
คุณผู้ชม บรรยากาศที่เห็นก็เป็นความคึกครื้นนะไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานแต่งหนูพุกพันใหญ่
จัดในพื้นที่บ้านต้นแหนอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะฮะจัดเมื่อวานโอ้โหแขกไปเยอะเลยนี่มีประตูเงินประตูทองมีต้นกล้วยต้น อ้อยนะนะครับ
ทางด้านของนายกฤตภพจำปาจีนอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหนูพุกพันใหญ่เขาบอกว่าถือฤกษ์มงคล นะฮะ
เมื่อวานวันที่เก้าเดือนแปดจัดพิธีแต่งงานระหว่างเจ้านำโชคเป็นพ่อพันธุ์วัยแปดเดือนกับเจ้ากำไรทอง
รุ่มน้ำก่ำแม่พันธุ์อายุแปดเดือนเหมือนกันนะมีสินสอดนะหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะฮะมีพิธีแห่ขันหมากเหมือนงานแต่งทั่วไปนะฮะ
ฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยพากันสวมชุดสีแดงเป็นความมงคลนะนำเจ้านำโชคเป็นเจ้าบ่าวไปสู่ขอเจ้าสาวคือเจ้ากำไรทอง
พร้อมจัดพิธีบายสีสู่ขวัญนะส่วนการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนเมนูเด็ดก็คือหนูหันนะครับ
ให้คนที่ไปร่วมงานกินโอ้โห

ก็เลยเป็นเมนูยอดนิยมนะฮะแล้วก็เป็นความต้องการของตลาดตอนนี้
นายกริตภพก็บอกว่าพิธีแต่งงานหนูพุกพันใหญ่ครั้งนี้
ชื่อว่าเป็นที่แรกที่ทำในประเทศไทย

แล้วก็เป็นการกระตุ้นตลาดและประชาสัมพันธ์
ให้คนรู้จักเรื่องของอาชีพการเลี้ยงหนูพุกมากขึ้น
และตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกร
เพราะเลี้ยงง่ายใช้เวลาไม่นานสร้างรายได้
ใครอยากเลี้ยงลองศึกษาดูเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาท
เลี้ยงหนูพุกแล้วก็เขาชอบกินเป็นหนูหันแบบนี้

ใครนิยมใครชอบใครอยากจะทานก็ลองชิมเอาละกันนะครับ